พ่อลูกฟังแบบนี้นึกว่าตีกันเองใช่ไหมครับ

คราวนี้พ่อกับลูกเนี่ยยกพวกไปตีเพื่อนบ้านบาดเจ็บสาหัสเลยครับ
คือไม่พอใจคือข้างบ้านมาว่าว่า
เนี่ยมามั่วสุมอะไรหลังบ้านฉัน
ลูกก็คงไปบอกพ่อแล้วคราวนี้มาตีกันยับเลยฮะ ครับ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจนะครับคุณผู้ชมครับเข้าเคลียร์พื้นที่ที่มีเหตุยิงกันนะฮะ
ในชุมชนสุดซอยห้าถนนรัฐกาลเขตเทศบาลนครหัดใหญ่
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่หลังบ้านเลขที่ สองสี่แปดทับสี่หนึ่ง เป็นบ้านชั้นเดียวครับ
มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนครับ
ชื่อนายวินัยหนุดทองอายุสามสิบเจ็ดปีญาติได้นำตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ
ไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะโดยถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตรเข้าที่กลางหลังหนึ่งนัดครับ
คุณผู้ชมครับบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
มีรอยกระสุนที่กระจกหลังแล้วก็ในรถพบหัวกระสุนหนึ่งหัว
และที่กระจกหน้าบ้านใกล้กันเนี่ยก็มีรูกระสุนปืนอีกสองรูนะครับ
ในบ้านมีหัวกระสุนตกอยู่สองหัวจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานอันนี้ยิงหลายนัดนะเนี่ย
จากการสอบสวนพยานแวดล้อมทราบว่าผู้ก่อเหตุนะครับมี สามสี่ คน
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ บ้านเนี่ยห่างกันสักสิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นที่บ้านแต่ว่าไม่เจอใครหนีไปหมดแล้ว
จากการสอบถามภรรยาของคนเจ็บเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ
สามีขี่รถจักรยายนต์ออกไปส่งน้ำกะทิที่ตลาดหัดใหญ่
ขากลับถูกเพื่อนบ้านตวาดใส่ สามีก็เลยไม่พอใจแหละ
ก็เลยเอาเรื่องไปเล่าให้กับเพื่อนบ้านที่สนิทกันฟัง
เพื่อนก็บอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กัน
แต่พักเดียวครับคุณผู้ชมครับมีกลุ่มผู้ก่อเหตุ สามถึงสี่ คน
มีผู้ใหญ่มีวัยรุ่นเดินมาหาครับ
หนึ่งในนั้นเป็นพ่อลูกกัน และมีการคุยกันตอนนั้น
แต่สุดท้ายนะครับ ก็ได้ยินเสียงลูกพูดว่า
ยิงเลยพ่อยิงเลยพ่อ บอกแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าไอ้ยิงเลยพ่อเนี่ยนะ
เวลาคุณพูดแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป
ซึ่งขณะนั้นนะครับภรรยาของคนเจ็บแง้มประตูออกมาดู
เห็นเหตุการณ์พอดี สามีถูกยิงใส่หลายนัด
แล้วก็พยายามวิ่งหนีไปไกลกว่าสิบเมตร
แล้วก็ล้มลงบนถนนส่วนกลุ่มคนร้ายหลบหนีไปครับ
สาเหตุที่ยิงกันเนี่ยทราบว่าคนเจ็บเนี่ยไปต่อว่า
ก็น่าจะไปบอกพ่อแล้วครับแล้วคราวนี้ก็บานปลาย
ตามมายิงถึงบ้าน ตอนนี้เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วนะครับ
ทราบชื่อกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
เดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดี เอาผมจะเล่าให้ฟัง
ไอ้ที่ไปยุให้คนอื่นเขายิงเนี่ยนะ

ขออภัยฮะตัวผมเนี่ยนะ

คุณมีส่วนยุโยงทำให้เขาก่อเหตุ

ประเภทไปยุให้เขาทำเนี่ยต้องระวังนะให้ดีนะ
เคสนี้แสดงว่าพ่อกับลูกนี่น่าจะหนักทั้งคู่